หลายคนก็เลยสงสัยว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีให้เราได้ฟังกันนะ
เปิดตัวสาวลินหวานใจนอกวงการ
และก็มักหาเวลาไปสวีทหวานกันอยู่บ่อย
จนทำให้แฟนคลับต่างอิจฉาตาร้อน
พากันเชียร์ให้ทั้งคู่มีข่าวดีประกาศแต่งงานกันเร็ว
ซึ่งพอไปถามหนุ่มกวางเจ้าตัวกลับตอบว่า

เพราะว่ายังมีอะไรอีกหลายอย่างที่อยากทำ
ขอทำทุกอย่างตามความฝันก่อน
แล้วถึงจะวางแผนเรื่องงานแต่ง
ยืนยันว่าไม่ได้หวงความโสดแต่อย่างใดนะคะ
ความรักครับก็ยังดีอยู่นะครับผม

อะไรนะครับ อ่า โอกาสลุ้นแต่งมียังฮะ

เพราะว่าต้องบอกว่ายังไม่พร้อมขนาดนั้น
คือห่วงที่ว่าคือตัวเราเอง
ยังอยากมีอะไรที่อยากทำอยากลองอยู่
ขอให้เราทำไอ้พวกที่เราอยากทำให้สุดก่อน
แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาดูแลดีกว่า

นายเจมมี่ไม่เคยทำงานกับกวางนะครับ
ก็เพื่อที่จะบอกว่าตัวเองไม่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลนี้

ผลประโยชน์จากลูกค้าที่มาซ่อมรถมอเตอร์ไซค์
ก็เลยอยากจะตัดไฟแต่ต้นลม

สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองในอนาคตค่ะ
แล้วก็คือน้องคนนี้เขาเคยมาใช้สถานที่ที่นี่ทำงานเฉย

ก็เลยอธิบายให้เข้าใจก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายไปอย่างอื่น
คือเราเริ่มตัดตัดไฟก่อน
ว่าจริงอธิบายให้เข้าใจก่อนว่าคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราก่อน
ที่มันจะลามไปอย่างอื่นอะไรอย่างนี้ครับผม